มาไปกันที่ร้านขายน้ำกระท่อมที่จังหวัดสงขลากันหน่อย
เรื่องของเรื่องมันมาจากแค่การเบิ้ลรถเท่านั้นเอง ค่ะ
เบิ้ลรถเสียงเครื่องมันดังแล้วควันมันก็ลอยเข้าไปในร้านร้านนี้
ปรากฏว่าคนที่เขาอยู่ในร้านที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็ไม่พอใจ
มันตามไปตามมามีเรื่องกันถึงขั้นยิงกันตายนะคะ
เหตุการณ์จากเบิ้ลรถจริงจริงเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งค่ะ
อยู่ที่อำเภอนาหม่อมสงขลาคือตอนเจ้าหน้าที่เขารับแจ้งเหตุบอกมีคนยิงกัน
ก็ไปตรวจสอบแต่ตอนไปมีคนตายอยู่แล้วด้วย
ไปเจอศพของนายพัทรวัฒน์สุวรรณะหรือว่าในโดมอายุสามสิบสามปีนะคะ
นอนหงายจมกองเลือดอยู่แล้วข้างลำตัวเนี่ยยังไปพบปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกแล้วหัวกระสุนด้วยนะคะ
แฟนสาวกับญาติก็มายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ร้องไห้กันระงมเลยถามว่าแล้วคนก่อเหตุคือใคร
คนก่อเหตุคือนายจตุรงเดชศรีหรือว่าในมดอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
เอาขวัญเมื่อกี้ขวัญบอกมันเป็นร้านกระท่อม

เรื่องมันมาจากที่ร้านกระท่อมร้านขายน้ำกระท่อมจริง
คือเจ้าของบ้านยืนรอไม่ได้หนีไปไหน
และก็ยังมีอาวุธปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกรออยู่ด้วย
หน้าบ้านมีรถกระบะสีดำคันหนึ่งนะคะ
ก็เป็นรถของคนตายคันนี้ค่ะจอดอยู่
มีเพื่อนอีกสองคนอยู่ด้วยอ้าวทำไมมาเกิดเหตุที่นี่
ทางด้านของเพื่อนผู้เสียชีวิตนะคะ
เพื่อนคนตายคือเพื่อนของนายโดมแจ็คเล่าแบบนี้
แจ็คบอกว่าเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ทางด้านของนายโดมทางด้านของตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปขับรถนะคะผู้ก่อเหตุคือนายจตุรงค์นะคะ

เขาบอกว่า ยี่สิบสาม มีนาจตุรงค์คนก่อเหตุ
ขับกระบะไปจอดที่หน้าร้านขายน้ำกระท่อมของโดม
โมคือคนตายประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วมีการเหยียบคันเร่งเบิ้ลเครื่อง
ควันท่อไอเสียมันเข้าไปในร้านขายน้ำของคนตาย
ตอนนั้นเขาบอกว่าโดมไม่พอใจ
โดมก็เดินไปถามว่านี่นี่จตุรงค์จะเบิ้ลเครื่องรถทำไม
แต่ตัวจตุรงค์บอกไม่มีอะไรแล้วขับรถออกไป
คุณรู้ไหมวันรุ่งขึ้นต่อมาอีกหนึ่งวัน
ตัวคนก่อเหตุคือนายจตุรงค์ที่เป็นมือยิง
ขับรถกลับมาที่ร้านแล้วทำการเบิ้ลเครื่องอีกครั้งที่สอง
ควันรถเต็มหน้าร้านตัวในโดมไม่พอใจ
คราวนี้ชวนเพื่อนค่ะอีกสองคนไปที่บ้านของตัวผู้ก่อเหตุในจตุรงค์
พอไปถึงจตุรงค์เอาปืนขึ้นมายิงลงพื้นสองนัดปั้งปั้ง
ทีนี้แจ็คค่ะเป็นเพื่อนคนตายเล่าแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นผมมากับเพื่อนอีกคนวิ่งหนีตายเลย
แต่โดมหนีไม่ทันถูกยิงเข้าที่ลำตัวไปสี่นัด
แล้วจตุรงค์เนี่ยเข้าใจว่าพวกเขาเนี่ยเอาปืนไปด้วย
ไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยทั้งที่จริงแล้วกลุ่มของพวกเขาไม่มีใครพกปืน
ทางด้านแฟนของคนก่อเหตุแฟนของนายจตุรงค์บอกแบบนี้นะคะว่า
รถกระบะเนี่ยของจตุลงเนี่ยมือยิงเสีย
ก็เลยขับไปจอดข้างร้านของนายโดมคนตายจะไปซ่อมรถ
ทีนี้การซ่อมรถมันต้องเหยียบคันเร่งเพื่อเช็คเครื่อง

แต่กลายเป็นว่าทางฝ่ายคนตายไม่พอใจตามมาหาเรื่อง
ที่บ้านก็เลยเกิดเหตุยิงกันแบบนี้
การนำตัวนายจรุงคนก่อเหตุไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ